ไปจอดที่อื่นเจ้าถิ่นดุไล่ที่จอดลั่นจ่ายเงินบขศ
คือเป็นพื้นที่การจอดรถของบขศนางรอง
ครับแต่บอกว่าไปจอดที่อื่นแม่ค้าเขาจะขายของกัน

แม่ค้าไล่ผมไปจอดที่อื่นนะ
มันใช่ที่ของแม่ค้าขายของหรือเปล่า

แต่แม่ค้าเขามาขายในที่จอดรถไงแล้วเขา

เออ เดี๋ยวผมจะลงเฟซ
ใจเย็น ใจเย็นอย่าเพิ่งด่าแม่ค้า นะครับ เออ เออ

แต่อย่าเพิ่งด่ารอก่อนรอก่อนรอฟังก่อน นะครับ ครับ
นางรองฉันไม่ใช่นางเอก
โพสต์คลิปวิดีโอนี้นะครับพร้อมระบุข้อความบอกว่าเจ้าที่แรง

ขับรถเข้าไปจอดในสถานีขนส่งผู้โดยสาร
แบบนี้แล้วอ้างว่า

ไล่ไม่ให้จอดรถแบบนี้ถูกต้องหรือไม่ใครรู้มาตรวจสอบที
ทีมข่าวไม่รอช้าสิครับก็ไปที่บกสนางรองเลยนะครับ
ที่ลานด้านหน้าบขศ พ่อค้าแม่ค้าท่านก็ตั้งร้านขายของอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ร้าน
ทีมข่าวก็เปิดคลิปนี่นี่พี่พี่พี่โอ้นี่เขาเรื่องถึงพี่แล้วนะ
งานจะเข้าพวกพี่หรือเปล่าเนี่ยทุกคนบอกใครไล่ ใครไล่ก่อนมีใครไล่ที่ไหนเล่า
พี่แต๋วครับพี่แต๋วขายข้าวแกงอะคุยพี่แต๋วก่อนพี่แต๋วขายข้าวแกงนะครับนะครับ
อยู่ตรงเนี้ยโพสต์คลิปนะฮะ บอกว่าเนี่ยที่เขาโพสต์กันเนี่ยนะไม่เคยฉันเคยไล่ใครอะนะ
ขอชี้แจงเลยจุดที่เธอตั้งขายของอยู่เนี่ยไม่ได้ขายฟรีนะจ๊ะนักข่าว
นี่นี่พี่แต๋วตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนตลาดก็ได้อะนะฉันเนี่ยจ่ายค่าเช่าให้เอกชนเดือนละพัน
ถ้ามีคนมาจอดนะครับในที่ที่พวกเธอเช่าเนี่ยพวกเธอก็มีสิทธินะจะไม่ให้จอดนะนะ
ก็ฉันจ่ายค่าเจ้าแล้วค่าค่าเช่าแล้วนี่ฟังพี่แต๋วหน่อยฮะ ที่แรง อ่า ตรงตรงนี้คือไม่ แรงนะแรงแน่ค่ะ
ไม่มีใครจอดได้ว่างั้น ก็เราเสียค่าที่แล้วนี่คะ ถ้าคุณอยากจอดคุณก็ไปเสียค่าที่เดือนละพันจบ อืม
ถ้าคอเริ่มเอียงนี่หมายความว่าไง ยังไง ขอขอตาปืนนิดนึงตาปืนนิดนึงเออ ใครไล่ ใครไล่ก็ฉันจ่ายตังค์

อนหรือเปล่า ไม่ได้ตกหมอน
นางทานตะวันสินประสิทธิ์เจ้าหน้าที่ประจำบขสนางรองชี้แจงบอกว่า
โอ้โหคลิปออกไปปั๊บนะก็ไปถามพ่อค้าแม่ใครอะใครไปไล่เขาใครไปไล่เขานะครับ
เขาเนี่ยเช่าสิทธิ ต่อจากเอกชน ส่วนใน พื้นที่บขสเนี่ยไม่ใช่พี่เป็นแม่ค้าขายของหรือเปล่าครับใครรู้ แล้วตอบด้วยนะอืม
ถ้าเป็นของบขศนะประชาชนมาจอดได้เลย
จอดให้ถูกต้องแล้วกันจอดได้เลยนะส่วนสาเหตุที่เกิดเกิดขึ้นอะ
เออโทษที่ขอขอไปใช้ภาษาอังกฤษ โทษทฤษฎีการสื่อสารเลย
สื่อสารกันผิดพลาดนะนี่แหละครับยืนยันว่าจอดได้
ยกเว้นไอ้ที่ที่เขาเช่าเออนะครับเข้าใจตามนี้นะ นะ ครับ
น้ำแข็ง น้ำแข็ง เข้าใจนะ โอเค ยังไง ยังไง
ต้องคอเอียงหน่อยนะ คอเอียงหน่อย